นะคะคุณบุ๋มก็ได้ออกมาชี้แจงแถลงเป็นที่เรียบร้อยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาวันนี้ค่ะ
เธอทราบถึงปัญหาเรื่องที่จอดรถที่ไม่เพียงพอ
และได้มีการแก้ปัญหาด้วยการเช่าพื้นที่เพิ่มเติมแล้ว
ส่วนเรื่องสัญญาการเช่าพื้นที่ฉบับใหม่
นางเอกสาวเข้ามาทำต่อจากหุ้นส่วนคนเดิม

เธออยากจะศึกษาให้ละเอียดรอบครอบ

เพราะสัญญาจะเป็นสิ่งที่ผูกมัดชีวิตของเธอทั้งชีวิตเลย
และหลังจากนี้ค่ะขอจบปัญหาด้วยการจ่ายเงินค่าก่อสร้าง
ตามจำนวนที่พี่บุ๋มปนัดดาเรียกมาค่ะ ที่จอดรถ คือตัวเจน
แล้วก็แนววันเนี่ยพยายามแก้ไขมาโดยตลอดนะคะ โดยที่ไปเช่าที่ข้างๆคลาสที่มีปัญหาก็คือคลาสของซุมบ้า ซึ่งในหนึ่งอาทิตย์นะคะ มีคลาสซุมบ้าสี่คลาส ครั้งละหนึ่งชั่วโมง ถ้าในชั่วโมงอื่นๆเนี่ยก็คือจอดรถได้ตามปกติ และเจนนี่ก็ไม่ได้มีนโยบายที่จะกันหรือว่าล็อกที่จอดรถไว้

ทางฝั่งของผู้ให้เช่าคือน้องเจนนี่เนี่ยนะครับได้ส่งมอบพื้นที่
ในการ ให้ผู้เช่าเนี่ยนะครับ
คือคุณอาทิตย์เนี่ยหรือหรือเป็นหุ้นส่วนของคุณบุ๋มเนี่ยนะครับ

ซึ่งในระยะเวลาที่มีการ ตกแต่งหรือต่อเติม

น้องเจนนี่ก็ไม่ได้เก็บค่าเช่านะครับ
สัญญาเช่าเนี่ยมีข้อตกลงกันว่า
จะเริ่มเก็บเมื่อพร้อมที่จะเปิดธุรกิจ

ตั้งแต่เดือน มีนาเมษา พฤษภาแล้วก็น่าจะมิถุนาด้วยนะครับ

แต่ยังไม่มีการชำระทั้งค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟ
มีการประกอบธุรกิจอื่นนอกเหนือจากฟิตเน็ต
ทำการยกเวท แล้วก็จะไม่มีการทำอย่างอื่นเลย
ซึ่งตัวพี่บุ๋มเองเนี่ยล่าสุดก็คือมีการทำคลาสเต้นขึ้นมา
ซึ่งมันตรงกับคลาสซุมบ้าของเจนนี่มีโยคะ
แล้วโยคะเนี่ยก็คือ เก้าหนึ่งหนึ่ง ก็สอนโยคะด้วยอย่างที่เห็นนี่นะคะ
อีกอย่างที่เจนอยากจะพูดก็คือเรื่องของอาหารคลีนแล้วก็น้ำดื่ม
ในตัว เก้าหนึ่งหนึ่ง เองเนี่ยก็มีขายอาหารคลีน
ก็คือ Calorie Project นะคะ แล้วก็มีขาย Coffee Club ซึ่งก็มีขายน้ำด้วยค่ะ
แต่ว่าตอนนี้พี่บุ๋มก็มีขายน้ำด้วยเหมือนกัน คือลำบากใจที่จะทำธุรกิจร่วมกันนะครับ
ก็อาจจะมีการ ยกเลิกสัญญาเช่านะครับแล้วก็อาจจะ มีการชดเชย
ชดเชยในส่วนที่พี่บุ๋มเนี่ยได้ก่อสร้างไปอะไรไปนะครับตามที่พี่บุ๋มได้เสนอมาก่อนหน้านี้นะครับ
ก็น้องเจนนี่ก็เลย ตอบตกลงพี่บุ๋มไปว่าจะ ซื้ออาคารทั้งหมดในราคาสามล้านบาทตามที่พี่บุ๋มเสนอมา
ทั้งนี้นะคะภายหลังการแถลงข่าวเสร็จสิ้นทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีพยายามติดต่อไปยังบุ๋มปนัดดา
และได้รับการเปิดเผยจากเลขาส่วนตัวว่าพิธีกรหญิงยังไม่พร้อมที่จะให้รายละเอียดใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับข้อเสนอและข้อตกลงที่มีร่วมกันระหว่างเธอกับเจนนี่ค่ะ